คำสั่งนี้ก็คือเกิดขึ้นในกรุงเทพและปริมณฑล

เริ่มปรับตัวอย่างไร
ในขณะที่รอคำสั่งต่างอยู่เนี่ยนะคะ

ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างคนใช้คำว่า

เพราะบางห้างมันแน่นกว่านี้ เยอะกว่านี้จริง
กว่าจะเข้าไปได้กว่าจะต่อคิวได้กว่าจะออกมาได้

แล้วไปรวมกันแบบนี้ก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่า
มันจะระบาดมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า

อยู่ใกล้กันเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งเมตรนะจริงภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากมีคำสั่งปิดสถานที่

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ยี่สิบสอง มีนาคม
เริ่มวันนี้นะไปจนถึงสิบสองเมษายนเนี่ยนะคะขณะเดียวกัน
ก็ยังขยายระยะเวลาการปิดสถานบริการในกรุงเทพ
ที่ก่อนหน้านี้ประกาศไป สิบสี่ วัน ก็คือบวกเพิ่มไปเลยเป็นเป็นเวลาเดียวกัน
ที่นู้นสิบสองเมษายนตั้งแต่นู้นเลยนะคะ
เริ่มกันที่สถานที่ที่กรทมสั่งปิดบางส่วน
เอามาขยายคำสั่งกันนิดนึงเนี่ยนะคะ
สั่งปิดบางส่วนเช่นร้านอาหารเปิดขายเฉพาะใส่ห่อกลับบ้าน
อาหารที่คุณผู้ชมชอบทานจะยังขายเหมือนเดิม
ห้างสรรพสินค้า จุดที่เราเคยไปช้อปปิ้งดูเสื้อผ้าเครื่องสำอาง
ปิดค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิด

สินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเปิดอยู่ในห้างนะคะ

เฉพาะพื้นที่นั่งกินในร้านสะดวกซื้อ
แต่การขายสินค้ายังปกติหมายถึงว่าจุดที่ปิดนะนะ

ตลาดและตลาดนัดให้เปิดเฉพาะขายอาหารสดอาหารแห้งอาหารสำเร็จ
อาหารสัตว์ร้านขายยาสินค้าเบตเตอร์เล็ตที่จำเป็นต่อชีวิตเมื่อวาน

ยังเปิดอยู่แต่ก็ถามเขาว่าคือจุดนั้นมันเป็นจุดลักษณะขายเครื่องสำอาง
แล้วก็พวกเย็บผ้าแก้ผ้าแก้ทรงอะไรแบบนี้
คลินิกความงามก่อนหน้านี้ไม่ได้ปิดนะคลินิกความความงามเนี่ยต้องปิดแล้วนะจากคำ สั่งวันนี้นะคะสปาร้านนวดร้านอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยงส อ่าก็ต้องปิดอืม
ประกอบกิจการอาบอบนวด สถานประกอบกิจการอาบน้ำซาวน่าอบสมุนไพรโรงหนังโรงละคร สถานที่ที่ออกกำลังกายก็คือฟิตเนส สถานที่บริการ สนามมวย สนามกีฬาและสนามม้า อ่า
ปิดด้วยอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ

ไม่ต้องไปอะค่ะไม่คิดจะต้องไปเลย คือสถานบริการทั้งหมดปิดยกเว้นของกินน่ะไม่ปิด การดำรงชีวิตต่างๆยาเปิด ค่ะผู้ที่ฝ่าฝืนอะไรเนี่ยผู้ที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท ยังอยู่
หรือทั้งจำทั้งปรับอะฟังเสียงผู้ว่าในการแถลงเมื่อวานค่ะ ร้านอาหารต่างๆเปิดจำหน่ายอาหารแบบซื้อกลับไปบ้านเท่านั้นสำหรับห้างสรรพสินค้าและตลาด ให้เปิดได้เฉพาะในส่วนของการจำหน่ายอาหารและสินค้าจำเป็น ในการดำรงชีวิตประจำวันเท่านั้น
หรือกักตุนสินค้าและอาหารกันนะครับ
ผมขอยืนยันว่าท่านจะซื้ออาหาร
และของใช้จำเป็นได้อย่างพอเพียงครับ
พูดถึงเรื่องของประกาศกรทมออกมาเมื่อวานนี้เอาเป็นข่าว
เริ่มเป็นข่าวนะที่บรรดาสำนักพิมพ์ต่าง
หรือว่าข่าวทางอินเตอร์เน็ตข่าวออนไลน์ต่าง

ช่วงนั้นแหละเริ่มยังไม่ได้รับการยืนยัน
แล้วก็มีข้อมูลที่ผิดพลาดจากสองหน่วยงาน

มีทางด้านโฆษกกับรองโฆษกด้วย
แต่สรุปแล้วพอสุดท้ายออกมาปั้งแบบนี้
ผู้ว่ากอทมออกมาแถลงแบบนี้
ท่านไลฟ์เลยอันนี้คือเป็นแบบสุดท้ายเลย
ใช่ อันนี้คือท้ายสุดๆ จริง ๆ ช่วงบ่ายเท่านั้นแหละค่ะ
ห้างต่างคุณเอ้ยประชาชนเยอะแยะไปหมด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ต้องลงพื้นที่ไปทำข่าวค่ะ
ไปที่ห้างไปที่ร้านอาหารแถวพัฒนาการ
ประชาชนเยอะไปจับจ่ายซื้อของสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารแห้งต่างขายดีมาก
ขณะที่ทางเข้าห้างเนี่ยมีพนักงานก็เขาก็ต้องมีการคัดกรองนะ
ใช้อุณหภูมิวัดวัดไข้ก่อนที่เข้าตัวห้าง
ทุกคนต้องกดเจลล้างมือปั๊มล้างมือกันหน่อย
เปรยแอลกอฮอล์คอยให้บริการในหลายจุดในห้างเนี่ยนะคะ
เช่นเดียวกับห้างค้าปลีกแถวประชาชื่น
ทีมข่าวเราไปสองจุดแถวประชาชื่นไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ
ประชาชนมาเลือกซื้อของสดเนื้อหมู

ของแห้งก็หมดของสดก็หมดเช่นเดียวกัน

ก็เนี่ยค่ะก็ต้องเตรียมเตรียมของตุนของอะไรไว้ อืม กลัวไหมคะ?

แล้วก็กลัวของจะไม่มีใช้ด้วยเพราะที่บ้านหลายคนนะคะ มี

ต้องวิตก ต้อง save ตัวเองไว้

ต้องอยู่บ้านให้เยอะหน่อย
ขณะที่นางสาวเจรวรรณอภิพงษ์เจริญเจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะคะ
ระบุว่าร้านก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักแหละ
หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

แต่ว่ารายจ่ายมันยังคงมีอย่างต่อเนื่อง

อย่างไรก็ตามยืนยันว่าร้านจะยังคงเปิดให้บริการ
แม้ว่ากรทมจะออกมาตรการไม่ให้ลูกค้านั่งในร้านแล้ว
ก็จะยังขายไงเพราะว่าน่าจะคงมีลูกค้าซื้อ
แล้วก็เอากลับไปรับประทานที่บ้าน
อาจจะมาซื้อที่ร้านก็ได้แต่ว่าต่อคิวเขาก็ไม่อยากไปต่อแล้วนะเดี๋ยวนี้

ใช่ขอให้รัฐบาลออกมาตรการเยียวยาคนค้าด้วยหน่อยได้ไหม

นี่เป็นคำร้องร้องขอนะคะจากผู้ประกอบการต่าง
อย่างไรก็ตามบรรดาร้านค้าปลีกห้างที่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อร้านอาหารเฉพาะซื้อกลับบ้าน
ยืนยันให้คุณผู้ชมได้มั่นใจว่าเปิดให้บริการตามปกติ
โซนที่ได้รับอนุญาตตามประกาศของกรุงเทพมหานครนะคะ
หลังจากที่มีประกาศประกาศนี้เนาะหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเรื่องของอะไรเงินทุนใช่ไหมพักชำระหนี้หรืออะไรก็ตาม
เพราะว่าประชาชนไม่มีเงินไปใช้หนี้ต้องผ่อนธนาคารอะไรหนี้สินมันก็มี
แต่ว่าเนี่ยมันต้องปิดบริการไปก็เลยออกมาเรียกร้องว่าเป็นไปได้ไหม

จากกรุงเทพจะมีการประกาศปิดสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ยนะคะหลังจากที่ยืนยันออกมาในช่วงบ่าย
มีอีกค่ะ จังหวัดในปริมณฑลที่อยู่ติดกรุงเทพเลย
ประการสมุทรสาครนครปฐมนนทบุรีและปฐุมธานี
ผู้ว่าออกประกาศปิดสถานที่ต่างลักษณะเดียวกับกรุงเทพเลย
ห้างยกเว้นแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดตลาดนัด
เฉพาะจุดที่ขายอาหารสดอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูป
จำเป็นต่อการดำรงชีพและสถานที่ที่น่าจะมีคนไปรวมตัวกันเยอะ
นายชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
เรื่องนี้ทางผู้ว่าประชุมร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วนะคะ
ก็เลยมีมติแบบนี้ให้ปิดสถานที่ต่างลักษณะเดียวกับกรุงเทพ
แต่ว่ามีแตกต่างรายละเอียดปลีกย่อยเช่นระยะเวลาการบังคับใช้
เหมือนกรุงเทพสี่จังหวัดคือเริ่มตั้งแต่วันนี้

ฟังนะคะชาวจังหวัดนครปฐมนะคะ
ยกเว้นนครปฐมกำหนดให้สิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ก็คือจะเร็วกว่าจังหวัดอื่นเขาหน่อย สิบสอง วันค่ะ
นี่คือรายละเอียดที่ประกาศออกมาเมื่อวาน
สำหรับการมาตรการการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ
และหน้าไลน์หน้าจอเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมา
คนกักตุลเขาบอกว่าอย่ากักตุลให้มันมากนักนะคะ
ช่วงนี้นะคะมันก็จะต้องเผื่อแผ่คนอื่นด้วยเนาะ

หนุนตามร้านโชว์หวยบ้างร้านคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณยายเนอะ

เมื่อวานที่ฉันได้มีโอกาสไปดูเนี่ยนะคะตลาดสดเนี่ย
ร้านไข่ไก่คนต่อแถวเยอะมาก

ทีนี้มาตรการที่ออกมาทั้งในส่วนของ
ตอนนี้หลายคนเริ่มสับสนแล้วว่า

เดี๋ยวเรามาสรุปให้คุณผู้ชมดูกันดูไปพร้อมกัน
คุณผู้ชมคะอันดับแรกห้างค้าปลีกขนาดใหญ่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามสอบถามไปยังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
อันนี้ยังอนุญาตให้เปิดบริการตามปกติในโซนอาหาร
ทั้งอาหารสดอาหารแห้งของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ส่วนที่เป็นพื้นที่ร้านค้าด้านนอกที่ไม่ใช่ร้านอาหาร

และเพื่อให้เข้าใจตรงกันชัดเจนค่ะ
ก็คือสาขาแบบเล็กอย่างนี้ค่ะ

ก็เปิดยังเปิดอยู่ในส่วนของร้านอาหารและศูนย์อาหาร
ให้บริการเฉพาะซื้อกลับบ้านและส่งถึงบ้านเท่านั้น
สำหรับร้านค้าเช่าพื้นที่ที่ขายเสื้อผ้ารองเท้า
หรือของใช้ที่ไม่จำเป็นอื่นๆอันนี้ปิดให้บริการ
ทุกสาขาเปิดตามปกติ
โดยเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดห้าทุ่มค่ะ
คือคนก็ไม่ต้องออกันไปทยอยทยอยไป

ส่วนวันอื่นๆเปิดให้บริการตามปกติตามเวลาปกติ
หรือจนกว่าจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลง
สำหรับร้านอาหารในพื้นที่ห้างให้บริการเฉพาะซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะคะ
ทั้งชั้นนะเพราะว่าเป็นชั้นศูนย์อาหาร
แล้วก็มีร้านขายยาก็เปิดธนาคารก็เปิดบริการตามปกตินะฮะ
แล้วก็เปิด สิบเอ็ด โมงแล้วก็ปิด สองทุ่ม
ห้างค้าส่งเสื้อผ้าย่านประตูน้ำแพตตินัม

รอก่อนรอก่อนยกเว้นไว้ก่อนนะคะ
ส่วนโซนร้านอาหารร้านขายยาร้านสะดวกซื้อ
เขาก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติอยู่นะคะ
ส่วนโรบินสันอันนี้ปิดบริการชั่วคราว สิบสาม สาขา
เฉพาะซื้อกลับบ้านหรือว่าเดลิเวอรี่ก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่
แล้วก็ร้านอาหารอันนี้ยังให้บริการตามปกติ
เปิดอีกครั้งเนี่ยสิบสามเมษายนแต่ว่าร้านอาหารร้านขายยาในห้าง
ยังเปิดตามปกตินะคะแต่ว่าขายเฉพาะแบบซื้อกลับบ้านเท่านั้น
เน้นซื้อกลับไปทานที่บ้านไม่ต้องมานั่งทานในร้าน นะคะ อืมอืม
สำหรับคำสั่งที่ออกมาเนี่ยนะคะถึงสิบสองเมษายนเนี่ย
ยังคือใช้คำว่าเป็นเบื้องต้นก่อนเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดมันยืดเยอะออกไปก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน
ที่จะขยายระยะเวลา ใช่ไหมนะครับ